กระบะพุ่งตกน้ำดวงถึงฆาตตายยกคัน

เธอไปถึงที่เกิดเหตุเธอร้องห่มร้องไห้แทบขาดใจ
คนที่เสียชีวิตในรถคันนี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นคนรักของเธอ

แล้วตายทั้งหมดนะคะเพราะว่ารถเนี่ยตกน้ำไป

โหคุณขวัญ คือมัน

จังหวะที่เขาถามร่างของลูกเขาหนาวไหมลูก

แล้วคุณคิดดูนะนึกถึงภาพนะ
คือเสียทั้งครอบครัว

ผู้หญิงคนนี้เสียทั้งลูกสาวห้าขวบ

ในวันเดียวกันในรถคันเดียวกันอุบัติเหตุเดียวกัน

เอานึกถึงใจเรา เราจะอยู่ต่อยังไง ใช่ ใช่
ทั้งสามคนไปพร้อมกันเลย

ตอนที่เธอไปถึงเนี่ยเธอเข่าอ่อนเลยนะคะ

นักประดาน้ำเองก็งมร่างของทั้งสาม

ในพื้นที่ตำบลท่าช้างที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตรงนี้เนี่ยสระนี้มีความลึกถึงห้าเมตร

สักช่วงสองนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ

คนที่ขับรถกระบะคันนี้แล้วพุ่งตกน้ำ

มากับยายของ

มีหลานมาด้วยห้าขวบ

เตรียมตัวออกไปขายของที่ตลาด

สุดท้ายพุ่งตกลงไปในสระน้ำ
แล้วคุณรถมันจม

ญาติทำได้เพียงแจ้งกู้ภัยไปตรวจสอบ
แล้วก็ยืนดูทั้งหมดเสียชีวิตค่ะ

ก็เป็นการจัดพิธีศพนั่นแหละค่ะของครอบครัวนี้

หลายคนยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

น้องสาวของนางสมจิตคนตาย

ผู้ตายเนี่ยเป็นคนขยันทำงานมาก
แล้วก็จะดูแลน้องทั้งหมดเจ็ดคน

ตอนนี้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องของพิธีชาปนกิจครอบครัววางแผน
ที่จะเผาคนละวัน

ชาปนกิจที่วัดอื่นได้

ห่างจากวัดประมาณสักห้าร้อยเมตรนะคะ
ยังเห็นกระทั่งว่ามีกิ่งไม้หัก
และมีรอยล้อรถเป็นทางยาว

มีจอมปลวกตรงกับม้าหินอ่อน
เพื่อนบ้านเอามาตั้งไว้ข้างคลอง

อาจจะมองไม่เห็นและเป็นไปได้ด้วย
กระทั่งว่ารถหลายคัน

คุณผู้ชมลองดูนะมันเป็นทางโค้งตรงนั้นน่ะนะคะ

มีสัญญาณไฟไหมมีสัญลักษณ์อะไรไหม
แล้วคนที่ถ้าเกิดว่าเป็นคนนอกพื้นที่

อาจจะตกคลองได้เหมือนกันนะคะ ครับ